ตกใจไหมคะอย่าตกใจเลยค่ะ
สุภาษารามหาคามินมาแล้วกับรู้ก่อนร้อนหนาว
ที่เรียกเฮ้ยเนี่ยเรียกกำลังใจค่ะ
เพราะว่าปีที่แล้วเป็นแชมป์มาราทอน
ปีนี้ก็ขอเป็นแชมป์อีกปีแล้วกันนะคะ
และยิ่งวันนี้เป็นวันวิ่งโลก
คำว่าวิ่งเนี่ยให้ไปวิ่งออกกำลังกาย

คุณผู้ชมค่ะและมาราทอนเขาจะปล่อยตัวตอนเช้า

ปัจจัยเดิมที่ทำให้เกิดฝนเขายังอยู่
เพราะฉะนั้นฝนก็จะยังคงลากยาวไปอยู่นะคะ
ไม่ว่าจะเป็นปัจจัยลมมรสุมประจำฤดูค่ะ
พัดเอาฝนหอบขึ้นมาจากทะเล
ทางตอนใต้นะส่วนทางตอนบนของประเทศ
ตัวแอลยังอยู่ยอมฝนยังอยู่ค่ะ
จะทำให้ภาคเหนือและภาคอีสานยังคงมีฝนตกต่อเนื่อง
ช่วงเวลาไหนที่ตกบ้าง

งั้นแสดงว่าปล่อยตัวมาราทอนยังโอเคค่ะ
ไม่มีฝนตกลงมาเป็นอุปสรรคกวนใจ
แต่พอช่วงเที่ยงและช่วงบ่ายเท่านั้นแหละ
ฝนกระจายหลายพื้นที่เลยนะคะ
จะเห็นว่าภาคใต้เนี่ยค่อนข้างชัดเลย

แล้วก็ลากยาวจนมาถึงภาคใต้ตอนล่างนู้น

ฝนที่ตกลงมาหนักแบบนี้

ช่วงนี้การท่องเที่ยวต่างเนี่ย
ทั้งทะเลทั้งป่าเขาลำเนาไพร

ฝั่งอันดามันเนี่ยคลื่นสูงได้มากกว่าสองเมตรเลย

ส่วนอ่าวไทยคลื่นไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะคะ
แต่ก็ต้องยังคงระมัดระวังเช่นเดียวกัน
เรือเล็กควรงดออกจากฝั่ง
ภาคใต้เนี่ย ทะเลไม่ควรเที่ยว
ป่าเขาลำนองไพรพักก่อนค่ะ
เพราะว่าจะเห็นว่าน้ำป่ามาเยอะจริง
นี่คือน้ำตกลำปีค่ะ
พื้นที่อุทยานแห่งชาติเขาลำปี

กระแสน้ำแรงเลยน่ากลัวเลย
ใครที่วางแผนจะไปเที่ยวที่จุดนี้
เขาประกาศปิดแล้วนะคะ ปิดชั่วคราวค่ะ เอาธงแดงไปปักด้วย ระดับน้ำก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆ สูงขึ้นเรื่อยๆ แบบนี้ค่ะ อย่าไปเลยค่ะ น่ากลัวค่ะ

พื้นที่บางพื้นที่เขาน้ำท่วมขังแล้วนะ
อำเภอพิมายจังหวัดนครราชศรีมาล่าสุด

วาย ห้าร้อยไร่
ข้าวนาปีเขาบอกเพิ่งหวานไปไม่กี่วันค่ะ

ส่วนพื้นที่อื่นบอกว่าตอนนี้ลงมือปักดำกล้าข้าวแล้ว
รอให้ข้าวมันเจริญเติบโตหนีน้ำท่วมได้ทันค่ะ
เป็นกำลังใจให้นะคะหลายคน
ฝนตกช่วงนี้ ปัญหาประเด็ประดังมากเลยค่ะ